คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากที่ชาวบ้านในอำเภอชุมพวง
จังหวัดนครราชศรีมาไปช่วยทารกแรกเกิดจากการถูกแม่วัยสิบหกปี
คลอดออกมาก็เอาไปฝังดินเอาไว้ตำรวจสพชุมพวง
คุมตัวแม่ที่ก่อเหตุไว้ได้แล้วนะครับเจ้าตัวสารภาพว่าทำไป
เพราะกลัวพ่อกับแม่จะรู้ว่าท้องมีลูกก่อนวัยอันควร
ก็เลยตัดสินใจทำแบบนี้ติดตามจากรายงานครับ
ทารกแรกข้อชายอายุเพียงไม่กี่วันถูกแม่วัยสิบหกปี
ขุดหลุมฝังทั้งเป็นในไร่มันสับปะหลังภายในตำบลท่าราชอำเภอชุมพวง
จังหวัดนครราชศรีมาแต่โชคดีหลุดพ้นจากความตายได้อย่างบุดหวิด
เมื่อนายอุสานิสัยค้าได้ยินเสียงร้องของเด็กขณะนำวัวไปกินหญ้า
บริเวณไร่มันสัมปะหลังซึ่งห่างจากหมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตร
โดยเขาไม่รอช้าเดินไปตามเสียงนั้นก่อนใช้ไม้เขี่ยกองดิน
ขณะที่สุนัขที่ติดตามเขาไปด้วยช่วยตะกุยกองดินนั้น
จนเห็นขาของทารกโผล่ขึ้นมา ทันทีที่ตั้งสติได้เขารีบใช้มือโกยดินออก
พบว่าทารกยังมีชีวิตอยู่จึงใช้มือปัดดินออกจากลำตัว
ก่อนนำตัวเด็กเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อเรียกคนให้ช่วยนำตัวเด็กส่งโรงพยาบาล เลยมาเอาไม้
หลังจากชาวบ้านตื่นตกใจที่ช่วยเด็กทารกไร้เดียงสาได้สำเร็จ
ปรากฏว่าแม่ของทารกและยายของเขายืนดูรวมอยู่ในกลุ่มชาวบ้าน
แม้ไม่ได้แสดงอาการผิดปกติมากนัก แต่นายสุเพียรเดชบุรีรัมย์
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหนองขามเล็กกลับพบสิ่งผิดสังเกต
โดยแม่ของทารกหน้าซีดเหมือนคนเสียเลือดมาก
ส่วนผู้เป็นยายมีอาการลุกลี้ลุกลน โดยเขาไม่คิดว่าทั้งสองคนนั้นจะเป็นผู้ลงมือ
ส่วนอาการของทารกนายไตรัสวิทยานุมาตรในอำเภอชุมพวงเปิดเผยว่า
ขณะนี้เด็กอยู่ในความดูแลของแพทย์และพยาบาลเป็นอย่างดี มีสุขภาพแข็งแรงดี
สำหรับการดำเนินคดีเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวแม่ได้แล้ว
โดยเป็นเด็กสาวอายุ สิบหก ปี อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับจุดที่พบทารก
โดยเจ้าหน้าที่แกะรอยมาจากเยาวชนในหมู่บ้านที่เข้าไปซื้อผ้าอนามัยที่มากผิดปกติ
จึงนำตัวมาสอบสวนเบื้องต้นกระทั่งเด็กยอมรับสารภาพว่าเป็นลูกของเธอเอง
จากกรณีเด็กสาววัย สิบหก ปีจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
โดยจะมีนักสหวิชาชีพเข้าร่วมสอบปากคำ
และอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน